วันแล้วนะคะที่ประเทศไทยไร้คนติดเชื้อโควิดแบบแพร่ระบาดในประเทศ

แต่ก็ยังมีที่แบบนำเข้ามานะคะเมื่อวานนี้ก็ตามสิบนั่นแหละ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแปลว่าอะไร
แปลว่าถ้าเกิดว่าเรายังคงรักษามาตรฐานแบบนี้ไปเรื่อยยี่สิบแปดวัน
ความเสี่ยงต่ำสุดในระยะฟักเชื้อเนี่ยนะคะ
ก็นั่นแปลว่าประเทศไทยจะสามารถพูดได้เต็มปากว่า อ่า

ใช่ สิ่งที่จะทำให้เกิดขึ้นได้แบบนั้นคือใครล่ะ อ่า
ก็คือ พวกเราเออพวกเราทุกคนนี่แหละนะคะเรานี่แหละใช่
กาดอย่าตกสิ่งที่ทำกันมาก็ต้องทำกันไปต่อเนื่อง

เมื่อวานเนี่ยมันมีเรื่องของเอกสารหนังสือฉบับหนึ่ง
ถูกเผยแพร่ในในโซเชียลนะ
เป็นหนังสือจากกระทรวงกลาโหมส่งไปถึงกศช.
ข้อความนี้เหมือนเป็นการขอตำแหน่งที่ตั้งขอเบอร์โทรศัพท์ของประชาชน
คนก็ตกอกตกใจเฮ้ยเอาของเราไปหรือเปล่า

แต่ว่าเป็นการขอเฉพาะคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง

คุณผู้ชมสบายใจได้นะครับ
ไปดูกันหน่อยนะฮะนอกเหนือจากเรื่องนั้นแล้ว

ประเทศไทยปลอดผู้ติดเชื้อรายใหม่
ในประเทศมาสิบสี่วันแล้ว

ส่วนใหญ่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
เจ็ดรายที่แถลงไปเมื่อวานเนี่ย

ครั้งแล้วครั้งเล่าอะไรต่างนานานะฮะ

เพิ่มหนึ่งรายครับแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิต
โศกสบคในแพทย์ทวีสิน

ปัจจัยเสี่ยงสูงของไทยเนี่ยนะ

ไม่ค่อยเสี่ยงสูงแล้วแต่ว่าเสี่ยง

กลับมาทั้งหมดเนี่ยแทบเจอหมดเลย

ลาการแถลงข่าวหลังพบผู้ป่วยในประเทศลดลง นะคุณหมอทวีสินจะแถลงเฉพาะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์อ้าวแล้ววันอื่นล่ะ

ส่วนที่มีการตั้งข้อกังขากันของนักวิชาการ
เพราะว่ามันมีการออกเอกสารมาหนึ่งฉบับ
เป็นหนังสือจากกระทรวงกลาโหมส่งไปถึงกศช.
แล้วก็หนังสือจากกรมควบคุมโรคส่งไปยังกศช.
ที่ขอให้ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ส่งข้อมูลตำแหน่งสัญญาณโทรศัพท์ของประชาชน
ย้อนหลังสิบสี่วันของผู้ติดเชื้อรายใหม่
รวมทั้งขอเบอร์โทรศัพท์ของทุกคนที่เคยไปอยู่ในจุดเดียวกันกับผู้ติดเชื้อ

กระทรวงกลาโหมมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้
ทำไมต้องไปขอข้อมูลของประชาชน
ทำไมต้องไปขอเบอร์โทรศัพท์ของประชาชน
มันเป็นกระทรวงของทหารมิใช่หรือ

โศกระทรวงกลาโหมชี้แจงว่า

แต่มันเป็นเพียงหนังสือแจ้งผลการประชุม
เพื่อร่วมกันศึกษาแนวทางการควบคุมโรคเท่านั้น
เช่นเดียวกันกับเลขาธิการกตชก็ระบุว่า
กรณีนี้เนี่ยเป็นการประสานมา
หลังพบผู้ติดเชื้อจากสนามมวยลุมพินี

กระทรวงกลาโหมก็เลยประสานมาขอข้อมูล
ยังกศชเพื่อตรวจสอบ

ตรวจสอบเฉพาะในพื้นที่ของสนามมวยลุมพินีเท่านั้น
ว่าใครไปอยู่ในช่วงเวลานั้นจุดนั้นบ้าง
เนื่องจากว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงจากพื้นที่ของกระทรวงกลาโหม

อย่างที่ทราบกันดีว่าทหารเขาจัดการแข่งขันมวยไง
และกระทรวงกลาโหมก็ร่วมกันกับกรมควบคุมโรค

เพื่อติดตามกลุ่มเสี่ยงในสนามมวยอีกกว่าหนึ่งร้อยคน
แล้วก็ขอมาประมาณสักหนึ่งร้อยหมายเลข
ไม่ได้เป็นการขอข้อมูลของประชาชนผู้ใช้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือทุกคนทั้งหมด
อันนี้ประชาชนก็สบายใจได้นะครับ ค่ะ
ที่ตั้งคำถามว่าเอ๊ะกระทรวงกลาโหมมายุ่งเกี่ยวอะไร
นะคะก็จะเป็นไปได้ว่าพลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีเนี่ย
เป็นประธานสบคฝ่ายความมั่นคงนะคะ